ข่าวต่อไป พระเจ้าช่วยกล้วยทอดนะฮะ
มันเป็นคำอุทานยุคนึงที่ดังมาก
แต่สิ่งที่ผมจะบอกต่อไปนี่คือคุณพระช่วยกล้วยฉาบ
ฮะ ยังไง กล้วยฉาบจริง แล้วคุณพระช่วยจริง ๆ ด้วย
น่าอยากรู้มากเลยปุ้ยไปที่จังหวัดพิจิตรครับ
วัดที่นี่นะฮะเขาให้ชาวบ้านมาช่วยกันทำกล้วยฉาบขาย
หาเงินเข้าวัดบอกโยมโยมเนี่ยแทนที่จะต้องไปหาเงินมาทำบุญวัดนะ
นี่มาขายกล้วยฉาบหาเงินเข้าวัดก็ได้นะฮะ
ไปที่วัดโรงช้างตำบลโรงช้างอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรครับ
เป็นวัดเก่าแก่ต้องย้อนไปถึงสมัยกรุงศรีอยุธยาเลย
ปัจจุบันก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญอีกแห่งของจังหวัดพิจิตรด้วย
เดิมทีเรียกว่ากองช้างครับที่นี่ครับเพราะว่าเป็นที่พักช้างในสมัยกรุงศรีอยุธยา
ชาวบ้านมักจะมากราบสรีระสังขารพระครูพิราชธรรมกิจหรือว่าหลวงปู่ทวีนะครับ
แต่สรีระท่านไม่เน่าเปื่อยครับ ในช่วงที่โควิด สิบเก้า มันระบาดระลอกเนี้ยนะครับ
มีการปิดสถานประกอบการหลายแห่งชาวบ้านเดือดร้อนนะครับ
ไม่ค่อยได้ทำบุญเข้าวัดกัน
ทางวัดก็ปลูกกล้วยในพื้นที่ว่างเปล่าของวัดหลายไร่เลย
แล้วมันก็ออกเครือออกผลเยอะครับคุณผู้ชมฮะนี่แหละฮะ
พระอธิการชะลอภูริปัญญาท่านเจ้าอาวาสวัด
ก็บอกว่าเอาชาวบ้านจ๋าพระคิดให้
โครงการคุณพระช่วยกล้วยฉาบครับ
ให้ชาวบ้านนำกล้วยมาแปรรูปเป็นกล้วยฉาบ
นำออกขายตามแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัด
และยังมีการให้ชาวบ้านขายขายคนที่มาทำบุญ
แล้วก็มาขอซื้อกล้วยฉาบที่วัดด้วย
ท่านเจ้าอาวาสเปิดเผยบอกว่ารายได้จากการขายกล้วยฉาบนะคุณผู้ชม
ก็จะนำมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟของวัด
นำมาซ่อมแซมบูรณศาสนสถานภายในวัดโรงช้าง
ลดภาระของชาวบ้านที่ต้องเอาเงินมาทำบุญครับ
นี่แหละครับความงดงามและกุศโลบายของคำว่าบวร บ้านวัดโรงเรียนที่มีที่เดียวในโลกคือประเทศไทย
ชอบจังเลยฮะ เออนี่แหละฮะ

คุณพระช่วยกล้วยฉาบมีสามรสครับ

กล้วยฉาบน้ำตาลรสหวานมีรสเค็มด้วย
ที่สำคัญโอ้โหกิ๊บเก๋ยูเลก้ามาก

เออเดี๋ยวนี้มันจะมีผงแบบนี้

ขายถุงละสิบบาทถ้าซื้อโหลหนึ่งพระท่านเอาร้อยเดียว
นะครับวางขายอยู่ตามแหล่งท่องเที่ยวต่าง

หรือถ้าใครสนใจนะครับต้องการอุดหนุนผลิตภัณฑ์

หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่ที่หน้าจอแล้ว

อิ่มทั้งท้องอิ่มทั้งบุญครับ